เอาล่ะคุณผู้ชมคะเราพาคุณผู้ชมมาดูที่สุดของปรากฏการณ์ข่าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กันหน่อย
วันนี้ถึงคิวของที่สุดแห่งวงการกีฬาค่ะ
เป็นข่าวใหญ่คลึกโครมจริงหลังจากที่โค้ชซิโก้นะคะเกียรติศักดิ์เสนาเมืองประกาศ
ลาออกจากการเป็นโค้ชทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ถือว่าเป็นการพลิกโฉมครั้งประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญอีกเหมือนกันสำหรับวงการกีฬา
พาคุณผู้ชมไปติดตามปรากฏการณ์ข่าวแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ในเรื่องที่ สิบสอง
กับปรากฏการณ์ที่สุดของวงการกีฬาค่ะ

ไม่มีในความคิดเลยที่จะลาออก

เราจะต้องไปให้จบบอลโลกนะ

แต่มานั่งคิดทบทวนแล้วว่า

คือวันสุดท้ายที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
อยู่ในตำแหน่งเฮดโค้ชทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่

นับเป็นการสิ้นสุดบทบาทของซิโก้
ที่รับหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยมาตลอดระยะเวลา สอง ปีครึ่ง

จะจรดปากกาเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสมาคมกีฬาฟุตบอลต่อไปอีกหนึ่งปี
สาเหตุสำคัญของการลาออกครั้งนี้
เกิดขึ้นจากผลงานอันย่ำแย่ในฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ในนัดที่ หก และ เจ็ด คือการเปิดบ้านพ่ายซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ประตูต่อ
และพ่ายต่อญี่ปุ่นศูนย์ประตูต่อสี่
เก็บได้เพียงหนึ่งคะแนนจากการลงสนามเจ็ดเกม
ตามมาด้วยกระแสกดดันจากแฟนฟุตบอล
และข่าวลือว่าผู้บริหารสมาคมกีฬาฟุตบอล
เริ่มไม่พอใจกับผลงานการคุมทีม

ซิโก้สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนฟุตบอลไทย
เริ่มตั้งแต่การคว้าแชมป์ฟุตบอลอาเซียนคลับ สองพันสิบ
จากการเอาชนะทีมชาติมาเลเซียแบบสุดระทึก
เป็นการทวงเจ้าอาเซียนในรอบ สิบสอง ปี
จากนั้นเขาพาทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์
ผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกโซนเอเชียได้เป็นครั้งที่สอง
โดยผลงานเด่นคือการเอาชนะเวียดนามทั้งไปและกลับ
และยันเสมอกับทีมชาติอีรักทั้งเกมนอกบ้านและในบ้าน

แต่เมื่อการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายเริ่มขึ้น
ทีมไทยก็เจอบททดสอบที่เป็นของจริงในทวีปเอเชีย
ทำให้ซิโก้พาทีมไทยเก็บได้เพียงหนึ่งแต้ม
จากทีมชาติออสเตรเลียในเกมในบ้านเท่านั้น
ซิโก้เริ่มเจอกระแสกดดันถึงผลงานทีมชาติไทย
หลังพ่ายซาอุดีอาราเบียและญี่ปุ่นอย่างขาดลอย
ในที่สุดก็ตามมาด้วยการประกาศลาออก
ทำให้แฟนฟุตบอลรู้สึกช็อกไปตามกัน
หลังการลาออกของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหนึ่งเดือน
สมาคมกีฬาฟุตบอลก็ได้แต่งตั้งมิลวานรายวัชเฮดโค้ชชาวเซอร์เบีย
เข้ามารับงานคุมทีมซึ่งก็ทำผลงานอยู่ในระดับที่น่าพอใจ
เพราะสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับปี สองพันห้าร้อย
และสู้กับทีมชั้นนำของเอเชียอย่างสหรัฐอารับเอมิเรส
อีรักษ์และออสเตรเลียได้อย่างสูสี
แม้วันนี้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะไม่ได้รับงานคุมทีมชาติไทยอีกต่อไป
แต่เกียรติประวัติที่สร้างไว้กับวงการฟุตบอลไทยนับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ
ที่ยกระดับให้ทีมช้างศึกพัฒนาจนเป็นที่ยอมรับในระดับเอเชีย